คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยที่แม่กรองนะสมุทรสงครามเนี่ย
เป็นการวางแผนล่อซื้อเป็นการล่อซื้อมอเตอร์ไซค์
ที่คนขายนั้นไปขโมยมานะครับภาพเหตุการณ์เป็นอย่างไร
ไปดูวินาทีในการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุกันครับ

แล้วก็เดินไปหน้าห้องน้ำอะ ก็นี่ไงชุดมันนี่ไง รถเราตามมาไหม อยู่หลังรถเรา ฮัลโหลครับ อ่าใช่ใช่เห็น

เรียบ
นี่ครับอย่าข ยับนะ ฮะจับ ได้นะครับนายชัยยศอายุ สามสิบปีครับ โอ้โ ฮ ค่ะ ค่ะอืม
ชาวอำเภอบางบัวทองนนทบุรีนะฮะตอนที่จับเนี่ยคือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ใช่ไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับคันสีเขียวคันนี้แหละนะฮะ
มาส่งอย่างนี้เหรอคะ อ๋อ โอ้นี่ ไงนี่ไงอืมค่ะ ใช่มาส่งให้ลูกค้าเพราะโดน ล่อ ซื้อนะฮะ นะครับที่ ปั๊มน้ำมันนะฮะอยู่ที่สมุทรสงครามครับซึ่งการจับกุมครั้งนี้ก็เป็นแผนล่อซื้อ นะฮะระหว่างตำรวจกับผู้เสียหาย ก่อนหน้านี้ครับนายชัชวาลอายุ ยี่สิบหก ปีซึ่ง ค่ะ
ผู้เสียหายแจ้งความตำรวจนะครับบอกว่ามอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยนะครับถูกนายชัยยศ
ซึ่งรู้จักกันผ่านเฟซบุ๊กมาขอซื้อต่อฮะ นัดรับรถกันเสร็จสับเรียบร้อย
พอเจอกันนายชัยยศครับอ้างว่าเดี๋ยวขอขี่ลองรถก่อน
หลังจากนั้นไม่กี่วันผู้เสียหายครับพบนายชัยยศโพสต์ขายรถของตัวเองในกลุ่ม
โอ้ก็กล้าเนอะ คือรถ เอาไป ไม่จ่ายตังค์แล้วไปโพสต์ขายด้วยก็คือได้มารีบขายเลยไง ไม่อยากถือไว้
ก็แจ้งนะครับว่าเนี่ยใครสนใจนะครับมารับรถได้ที่สมุทรสงครามผู้เสียหายก็เลยรีบแจ้งตำรวจครับ
นะครับนายชายศก็หลงกลฮะขี่รถมาให้เลยทันทีที่ปั๊ม
มันมันเป็นการจับกลุ่มที่สมบูรณ์แบบจริงนะ
ใช่ผู้เสียหายไปเห็นรถตัวเองที่ถูกขโมยที่ถูกขายอยู่ในกรุ๊ปเฟซบุ๊กนะครับ
แล้วก็เนี่ยถูกโพสต์ขายอยู่แล้วก็เนี่ยวางแผนล่อซื้อกับตำรวจ
ตำรวจก็จับกลุ่มได้นะฮะโดยละม่อม
สมบูรณ์แบบจริง ครับนะฮะซึ่งทางผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสงครามนะครับ
บอกว่าประวัติของนายชายศผู้ก่อเหตุนั้นเคยต้องโทษคดียาเสพติดด้วยนะ
คดีนะฮะ มีหมายจับคดียักยอกทรัพย์นะครับที่ร้อยเอ็ด ค่ะ
แล้วก็ฝากเตือนด้วยว่านะฮะคนที่ขายรถทุกประเภทเนี่ยนะครับ
อย่าชะล่าใจนะครับปล่อยให้ขี่ไปเองนะครับเดี๋ยวจะเป็นจังหวะให้ทางพวกขโมยเนี่ยนะฮะ
ขโมยต่อไปได้นะฮะ อันนี้สำคัญเลยค่ะนะคะ